พี่ดาวและพี่แอดค่ะมีเงินแล้วค่ะตอนนี้ สองพัน บา
ข้อต่อไปค่ะคำถามเหมือนเดิมค่ะของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
น้องจ้องมาพอดีเลย

พอดีว่าส้มอะกำลังอยากจะทำกับข้าวเป็น แล้วก็เนี่ย ทำไม่เป็นไง
หม้อไหม้ดำปี้เลย

โอ้โห ทำไมเราใจคอเนี่ยโหดเหี้ยมขนาด
เนี่ย พันขวดให้หมด เนี่ย พี่ๆช่วยหนูได้ไหมมีอะไรช่วยขัดหม้อให้หม้อส้มขาวบ้าง

เดี๋ยวของพี่ดีกว่าน้อง

โอ้โหขัดเฉียบเลยพี่บอกให้

ใช้ประโยชน์ได้หลายอย่าง
เพราะมีสองหน้าเห็นไหม
แล้วก็ที่สำคัญนะน้องส้ม

นี่ใช้ของพี่อะนี่พี่ให้เลยจ้ะ

อ้าวแล้วสกอตไบรท์สามอย่างนี้

ไหนพี่ๆสามคนไหนเช็คซิว่าหูดำหรือเปล่า
ได้ครับ ไม่ยอมครับ ใส่ต้มหูครับ นี่ โอ้ย

มโถติ๊งต้องตลอดเลยจริงๆเลยเชียว นี่

ก็พี่ดาวกับนครเขาอยู่ด้วยกัน
อยากลองเทียบกันหน่อยว่าของใครล้ำหน้ากว่ามากกว่ากัน

เหมือนส่องกระจกอะเนาะ ใครใครใคร

เหรอฮะทำไมถึงให้เขามากกว่านะคอม
ก็ดูสิเนี่ยของมันเหยินนะแค่เหลืองไม่เกี่ยวกัน

แต่ละไซส์ที่แตกต่างกันเลยแต่ว่าเอาไว้ใช้ขัดได้อย่างดีนะคะ

ขัดได้สะอาดหมดจด และบอกได้เลยว่าราคาถูกที่สุด

แต่ของผมเนี่ยอีกด้านหนึ่งเนี่ย อ่อนนุ่ม
เอาไว้ล้างอีกด้านหนึ่งเอาไว้ขัด
แล้วบอกได้เลยนะว่าขัดได้เงาวับจับใจ
ของน้าดีกว่านี่ อย่างบางไม่ใหญ่มาก ค่ะ
คุณคาบนะรับรองเช็ดไปคราบสกปรกจะไม่ติดในชามในหม้อเลย
แต่อันนี้ไม่มีใยขัดเหมือนของพี่

ของผม ขัดสะอาดกว่าแผ่นใหญ่ด้วยครับถูกกว่า
เสียเงินทีเดียวนี่ได้ของดีราคาถูก

พอไม่ต้องเถียงกันไปขัดฟันนคร

พี่ดาวปกติเคยใช้สก๊อตไบท์ขัดฟันบ้างไหม

ไม่ผมจะมีไอ้แผ่น แผ่นที่หมอเขาให้มา
อ๋อแผ่นอะไรฮะ กระดาษ กระดาษทราย

ขึ้นเงาวับเงาวับเงาวับ

แต่คุณผู้ชมคะระหว่างดูพี่ดาวนะ
คุณผู้ชมสามารถเซลฟี่ตัวเองกับรายการของเรานะคะ
แล้วก็ไว้ลุ้นรางวัลท้ายรายการนะคะอย่าลืมค่ะ
ยิ่งเซลฟี่รอบนี้ให้ติดฟันพี่ดาวนะคะ

คำถามข้อที่สองมูลค่า สี่พัน บาท
ชนิดไหนราคาถูกที่สุดคะพี่ดาว

เพราะว่าสกอตไบรท์ไม่ค่อยสันทัด
น้อยคนนักค่ะที่จะใช้ตัวช่วยหมดตั้งแต่ข้อหนึ่งข้อสอง
และเขาคนนี้ใช้หมดค่ะ
ทุกคนปรบมือเป็นเกียรติให้เขาด้วยค่ะ เอาละค่ะ

และตัวช่วยนะคะตอบได้สองครั้งค่ะพี่ดาว

สก๊อตไบท์ สาม เอ็ม ฟองน้ำใยขัดสีชมพู

ถูกกว่า ถูก สิบแปด บาทค่ะไหนล่ะ

แพงกว่าสิบแปดบาทเท่านั้นพี่ถึงจะเข้ารอบ

ถ้าถูกกว่าสิบแปดบาทกลับบ้านเลยค่ะ

แพง แพง
ต้องแพงกว่าสิบ แปดบาท ค่ะ ถูก กว่า ถูก เอาแพงกว่าแพงกว่า แพง

พี่คะ ต้องแพงกว่าสิบแปดบาทค่ะ แพงกว่า
และราคาอยู่ที่ ยี่สิบ
บาท

บอกแล้วว่าเนี่ยเขาต้องใหญ่แล้วก็มาเล็กเรื่องราคาค่ะ

มีเงินสะสมแล้ว สี่พัน บาท
ต่อไปค่ะจำนวนเงินเพิ่มเป็น แปดพัน บาทค่ะ

ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
ของที่จะมาให้เลือกอยู่ทางด้านโน้นค่ะ

นี่คือเซตกุ้งแม่น้ำครับ
เป็นกุ้งแม่น้ำต้มยำกุ้งแม่น้ำสามตัวครับผม
นะฮะความอร่อยนี่
อัดแน่นด้วยคุณภาพ ราคาไม่แพงอย่างที่คิดครับ

เป็นเซตประมงต้มยำ
บอกได้เลยว่าเรายกมาทั้งทะเล

ค่ะ ค่ะ กุ้ง หอยปู

ของน้าเซ็ตปลากระพง

เฮ้ย ของผมนี่ ยกมาทั้งทะเลก็จริง

นี้ถูกที่สุด เฮ้ยของผม ยกมาทั้งถ้วยครับ ถูกมาก
แต่อันนี้เขากุ้งแม่น้ำนะหัวใหญ่ทั้งนั้นเลยอะ

กินกันเจ็ดคนกินไม่หมด

อ้าว คำถามข้อที่สามค่ะมูลค่า แปดพัน บาท
โจ๊กเปิดหม้อทั้งสามหม้อนี้สามรสชาติ
ราคาหม้อไหนถูกที่สุด
เออ อะ

ขอบคุณค่ะเข้าไปปิดฝาหม้อข้างในได้แล้วค่ะ

ดูแล้วเนี่ยทั้งสามรสชาติเนี่ย
ไม่ว่าจะเป็นกุ้งแม่น้ำ

พี่ว่าอะไรน่าจะถูกที่สุด
อันนี้ชิมได้ไหมฮะ ยินดีค่ะ

รสชาติเป็นไงฮะอธิบายให้ฟังด้วย
เหนียวนุ่ม เหนียวนุ่ม

ร่อย อันนี้เป็นขึ้นชื่ออะลองชิมอันนี้ลองชิม

ใส่ใจในรสชาติอย่างเดียว อ่ายกมาทั้งทะเล เป็นไงคะพี่อันนี้เป็นกุ้งแม่น้ ยกมาทั้งทะเลจริง อ่าลองอันนี้ลองอันนี้ดู
กุ้งแม่น้ำแล้วก็มี ใช่บอกเลยว่าไม่ใช่กุ้งธรรมดากุ้งไปฟิตเนส
คืออะไรฮะ มันมันมีกล้ามไม่เห็นเหรอฮะ
ดูกุ้งแล้วกุ้งอ้วนมาก น่าจะแพง กุ้งอ้วนนะคะ ค่ะ
กุ้งหมูอ๋อ เมื่อกี้ข้อแรก ตรงกลางถูก อืม
ข้อสองตรงซ้ายถูก ข้อสามอ่า เขาต้องเป็นลักษณะนี้ อ่า
วิเคราะห์กันให้ดีค่ะพี่คิดว่าโจ๊กเปิดหม้อทั้งสามรสชาตินี้
หม้อไหนราคาถูกที่สุด เชื่อดิจะต้องเป็นไอเนี้ย แพงกว่านี้
และอันนี้แพงกว่าอันนี้ อันนี้อาจจะแพงกว่านี้ พี่ดาวคะ
พี่ยืนยันค่ะพี่ต้องยืนยันมาค่ะว่าโจ๊กเปิดหม้อ
เขา ให้ เขา ให้หา ถูกที่สุด ถ้วย ไหนราคา ถูก ที่สุด เอาถูกสุดเอาอันกลาง

โอเคนะพี่คิดว่า โจ๊กเปิดหม้อทะเลรวมรสชาติต้ม เออ แน่ใจเหรอ อ๋อนี่เขาร้านเดียวกันเหรอ
ร้านเดียวกัน โอ้โหบอกร้านเดียวกันแต่ที่แรกก็รู้แล้ว
อันนี้เนี่ยถูกสุด สาธุขอให้ตกรอบในข้อนี้
อะพี่สรุปว่าโจ๊กเปิดหม้อทะเลรวมรสต้มยำ ผมไม่ได้สรุปนะ
พี่เป๊กสรุปเองแต่ผมเอาอันนี้ อะงั้นเป๊กจะเปิดอันนี้ก่อนค่ะ
โจ๊กเปิดหม้อรสกุ้งแม่น้ำราคาอยู่ที่ สี่พันกว่า
นะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่บาท เฮ้ยทำไมถูกอะ
และเป๊กจะ เปิด หม้อที่สามค่ะ เป็นเซ็ตปลากระพงต้มยำของโจ๊กเปิดหม้อราคาอยู่ที่
บาท พี่คะและทะเลรวมที่พี่เลือกพี่ดาวคะต้องถูกกว่าหนึ่งร้อยสิบสี่บาทค่ะพี่
และหม้อนี้ค่ะทะเลรวมค่ะพี่ดาวของโจ๊กเปิดหม้อราคาอยู่ที่
ถูกกว่าไหม ถูกกว่า ฮ่าฮ่าแพ้
งกว่าเกมจบเลยค่ะตั้งแต่ข้อสามค่ะ ราคาโจ๊ก

เซ็ตต้มยำทะเลรวมราคาอยู่ที่
พรุ่งนี้มาลุ้นกันต่อกับคุณดาวคุณแอดว่าจะผ่านข้อนี้ไปได้หรือไม่
แต่ตอนนี้ไปดูแก๊งป่วนกันว่าจะเอาคำถามอะไรมาฝากคุณผู้ชมครับ
รียดว่ะ เอ้ยเอาไงดีวะเนี่ย เป็นอะไรอะคะพี่บอล คือ ผมผมผมจะนัดแฟนมันไปดินเนอร์ครับเจครับ ก็อยากจะพาไปที่เงียบๆสลัวสลัวนึกไม่ออกครับ
ป่าช้าไง นั่นแหละเงียบสลัวด้วย เออ ไปเล่นกองทรายไปไปเล่นกับเพื่อนๆไป ไป แม่ชวนแม่แม่ไปเล่นไป ได้ครับ เอ้าพวกกันเยอะแยะมีอะไรก็ปรึกษาสิบอล
ปรึกษาเราเดี๋ยวเราก็พาไปลมควันอีกไม่เอาอะ
ไปดินเนอร์กับแฟน นี่ไงไปร้านส้มตำข้างถนนสิ เออ
แต่เขาเป็นคนอีสานด้วยเข้าทางเลย ใช่ไง

อย่าบอกว่าพี่คนอีสานเหรอ เอ

เรียกป่ะคะ
นี่ไง คนหูแบบเจ๊เนี่ยถึงได้ไม่มีเรื่องกัน

มันเป็นสรรพนามของภาษาอีสาน

นี่จะแนะนำพาไปเที่ยวเกาะสิ

จะไปเอ่อดินเนอร์กับแฟนที่

ถ้าไปนะ จดชื่อเรือมาให้หน่อยเผื่อวันหลังเจ๊จะได้ไปมั่ง เออมัน

แนะนำให้เป็นเรือข้ามฟากแล้วเร็วด้วย
ข้ามปุ๊บถึงปั๊บเลย

เอ้าชอบ แต่เรือข้ามฟาก แล้วที่ไหนมันราคาราคาถูกอะเจ๊

เรือข้ามฟากที่ไหน ราคาถูกที่สุด

ถามแล้วพิมพ์คำตอบพร้อมโพสต์ภาพตัวเองที่ถ่ายกับหน้าจอที่มีภาพรายการแกงป่วนด้วนราคา
ถ้าคุณทำตามกติกาและตอบคำถามได้ถูก
ก็รอลุ้นว่าภาพเซลฟี่ของใครที่ถูกใจทีมงานมากที่สุด
ร่วมสนุกได้ตั้งแต่ตอนนี้ถึงเที่ยงคืนวันเดียวกัน
ตัดสินและประกาศรายชื่อผู้ได้รับรางวัลทุกวัน
มีอะไรทำหน้าเศร้าหมองบุ๋ยบุ๋ย

มันกลับไปอังกฤษค่ะพี่ อ้าว
ใช่ มันกลับไปอังกฤษแล้วมันทิ้งหนูไป
เด้ เห็นหน้าอย่างนี้แต่พี่ก็เป็นลูกครึ่งนะจ๊ะ

ครึ่งผีครึ่งคนนะดิพี่